คุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าที่จะมีการออกไม้จับ
มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับกุญสือ
มันจะเป็นความผิดในลักษณะไหน เออ
สมมุติเราแนะนำว่าไม่ต้องไปเจอตำรวจนะ

หรืออะไรก็ตามแต่สมมุตินะคะเป็นการตั้งข้อสังเกต

มีคนมาถามอะไรเราแล้วเราบอกก็บอกไปอย่างนั้นบอกอย่างนี้

ไปแนะนำเขาว่าต้องทำอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เออมันผิดเหรอ

ก็เขาพูดตามที่เราบอกเองนี่เราไม่ได้บังคับเขา

เราไปถามอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอธิบดีอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ
เพราะหลายคนสงสัยว่าเออแค่แนะนำเขาแค่บอกเขาให้ทำอะไรมันผิดเหรอ อาจารย์ปรเมศบอกแบบนี้นะคะบอกว่าถ้า เออ

สวน กระทั่งนำมาสู่การออกหมายจับในข้อหาให้การเท็จตรงนี้มันเป็นไปได้
คือสมมุติกุญสือคนนี้ไปบอกว่า
ไม่ต้องไปบอกความจริงกับตำรวจ ไปบอกตำรวจอีกอย่างหนึ่งเนาะ อ่า ครับ
อันนี้มันเป็นความผิดนะคะ ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง และมาตรา แปดสิบสี่ นะคะ
มาตราร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยข้อหาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานอัยการ
ผู้ว่าคดีพนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา
ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี
หรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ทีนี้ค่ะ มาตรา แปดสิบสี่ ว่ายังไง มาตรา แปดสิบสี่ ก็คือผู้ใดก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิด
ไม่ว่าด้วยการใช้บังคับขู่เข็นจ้างวานยุยงส่งเสริมหรือด้วยวิธีอื่นใด
ครับ ผู้นั้นเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิด อืม
ผู้ใช้ต้องระวังโทษหนึ่งในสามของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น อ่า
ถ้าผู้ถูกใช้ได้กระทำความผิดนั้น ผู้ใช้รับโทษเสมือนเป็นตัวการ
ให้เพิ่มโทษที่จะลงแก่ผู้ใช้กึ่งหนึ่งของโทษที่สารกำหนดค่ะ โอ้โห
นี่ค่ะ งั้นคือถ้าใครไปทำความผิดแล้วมาปรึกษาคุณเนี่ย
คุณอย่าไปคิดว่าบอกให้เขาไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้แล้วไม่เกี่ยวกับเราไม่ใช่นะฮะ
คุณไปสั่งให้เขากระทำความผิด
คุณไปบอกให้เขาโกหก คุณไปบอกให้เขาให้ข้อมูลเท็จอย่างเงี้ย
นอกจากคุณจะบอกว่าไปหาตำรวจเถอะใช่ไหม
มอบตัวเถอะแล้วไปพูดความจริงเถอะอย่างนี้ได้
อาจารย์ปรเมฆก็เลยบอกว่าถ้าตำรวจออกไหมจับกุญสือ

อาจารย์เองบอกว่าในส่วนของอายการยังไม่รู้
ว่าจะออกจริงหรือไม่จริงออกเมื่อไหร่ยังไง
อายการก็คงบอกไม่ได้หรอกก็เป็นเรื่องกระบวนการทางคดีอะเนาะ
ทางท่านอาจารย์ปรเมฆก็บอกว่าเดี๋ยวทีมข่าวก็รู้เองแหละ
คือถ้าทุกผู้ชมจำได้เนี่ยอาจารย์ปรเมฆเคยให้สัมภาษณ์ไทยรัฐนิวโชว์

บอกว่าทุกวันนี้คดีคุณตังโมเนี่ยมันยุ่งเหยิงก็เพราะห้าคนบนเรือเนี่ย

นั้นอาจารย์ปรเมฆก็ยืนยันนะฮะว่าไม่ใช่ทนายตั้ม
ใช่ตอนนั้นคนสงสัยทนายตั้มเหมือนกัน
อาจารย์ปรเมฆก็ออกมายืนยันว่าไม่ใช่ทนายตั้ม

แล้วมาวันนี้เนี่ยมันก็มีประเด็นขึ้นมาอีก

เดี๋ยวรอว่าตำรวจเนี่ยเขาจะแจ้งข้อหากับใคร